ตรงกับเวลาไทยเนี่ยก็คือในช่วงสายนะครับ
ช่วงสายวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ

ศรีสะเกษเอาชนะไปแบบไม่เอกฉันท์แต่ว่าครั้งนี้นะครับ ศรีสะเกษเนี่ยก็เตรียมตัวมาดีมากนะครับแล้วก็จะมีงานแถลงข่าววันพรุ่งนี้
บ่ายโมงครึ่งนะครับศรีสะเกษกับเอสตาด้าเคยพบกันมาแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ศรีสะเกษป้องกันแชมป์ สมัยสองครั้งที่สองไปได้
ด้วยการชนะด้วยคะแนนเสียงข้างมากขออภัยนะครับชนะด้วยคะแนนเสียงข้างมาก
ดังนั้นเนี่ยไฟล์นี้ถือเป็นไฟล์ใหญ่ที่สุดของศรีสะเกษในชีวิตเหมือนกันครับ